ปีสามห้านะครับเราเรียกร้องอะไรกันครับ
นายกต้องไม่ใช่คนนอก
ไม่ใช่นายกคนนอก ต้องเป็นสส นายกต้องเป็นสส
แต่ณวันนี้ทุกอย่างวนกลับมา

มันจำเป็นต้องต้องพูดถึงอดีตก่อนเพื่อที่จะพูดมาถึงปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกที่ถูกเราต้องมาเรียกร้องว่า

เพราะว่าองค์คาพยพทุกอย่างของพลเอกประยุทธ์
ก็ถูกตั้งมาโดยสนชสมัยพลเอกประยุทธ์นะครับแม้แต่องค์กรศาล
แล้ววันนี้ องค์กรอิสระเหล่านี้ แน่ใจเหรอครับว่าเป็นองค์กรอิสระจริงๆ
การตรวจสอบทั้งหมดตรวจสอบฝั่งรัฐบาลไม่เคยเจออะไรเลยนะครับ
แต่พอตรวจสอบฝ่ายค้านตรวจสอบฝั่งตรงข้ามเจอหมดเลยครับ
หรือแม้แต่การยกเอ่อยกเว้นไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินนะครับ
คือเวลาพูดเรื่องรัฐมนุนหกสิบเป็นรัฐมนุนที่ดีรัฐมนุนปราบโกง
นูลห้าศูนย์นะครับมันบอกแล้วครับว่าตรงไหนที่ให้นักการเมืองโกงนะครับ
แต่วันนี้เวลาเราพูดถึงการเมืองเราไม่พูดทั้งหมดเราพูดแค่ว่านักการเมืองนักการเมืองนักการเมือง

ทีนี้ที่สสชัยวุฒิบอกค่ะเดี๋ยวฉันเอาเอาสรุปความที่สสชัยวุฒิบอกคือ
ทั้งหมดเนี้ยเรียนฟังแล้วเนี่ยนะคะคือคุณกฤษณะก็พูดโดยที่เข้าใจได้ว่าทุกอย่างมันแก้แค่ระดับรัฐบาล
มันไม่มีผลต่อข้อเรียกร้องที่สามที่เป็นประเด็นเรื่องของสถาบัน
อย่างที่สสบอกว่ามันไม่เชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะพูดเรื่องของการปฏิรูปสถาบันไง
พูดเมื่อกี้เนี่ยก็วนอยู่เรื่ององค์กรอิสระใช่ไหมเรื่องคสช ซึ่ง มันก็ไม่เกี่ยวสถาบัน ใช่ไหมฮะ อ่าใช่ อันนี้จะ
แล้วเนี่ยกลุ่มเยาวชนเนี่ย ก็อาจจะมีประสบการณ์ที่น้อยกว่า
คือคือเขาโตมาในช่วงห้าหกปีนี้เขาก็เห็นบริบทการเมืองแบบนี้
แต่เขาไม่เห็นการเมืองเมื่อสิบกว่าปีก่อน มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงสสทะเลาะกัน
สภาทำงานไม่ได้ ใช่ไหมครับมีความขัดแย้งมีวิกฤตทางการเมืองเพราะเพราะ
จนนำมาสู่การปฏิวัติของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
มันไม่ใช่อยู่ดีท่านก็มายึดอำนาจโอ้ยอยากเป็นนายกมันไม่ใช่ มันมีวิกฤตการณ์ทางการเมือง
และวันที่ท่านพลเอกประยุทธ์จะคืนอำนาจให้ประชาชน จะมีการเลือกตั้ง
มันก็มีความวิตกกังวลของพี่น้องประชาชนว่า ถ้ากลับมาเป็นการเมืองแบบเดิม
สสก็เป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงทะเลาะกันอีก ประชาชนจะอยู่ได้ไหม
มันก็เป็นวิกฤตทางการเมืองอีกรอบใช่ไหมครับ เขาก็เลยมีความคิดว่าคสชเนี่ย
ควรจะตั้งสว ขึ้นมาเพื่อมาดูแล แก้ไขปัญหาการเมืองร่วมกับสส
เหมือนคานอำนาจการถ้าสสทะเลาะกันตั้งรัฐบาลไม่ได้มีปัญหา
สวเข้ามาช่วยแก้ไข ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นคำถามพ่วงในรัฐธรรมนูญ
ซึ่งประชาชนเห็นชอบนะครับ แต่คุณไม่เห็นชอบก็เรื่องของคุณ
แต่คนส่วนใหญ่เขาเห็นชอบคุณจะบอกว่าประชามติไม่ถูกต้อง
ก็คนเห็นด้วยเขาก็ไม่ได้มีการไปรณรงค์คนไม่เห็นด้วยก็ไม่ได้รณรงค์
ทุกคนก็ให้ประชาชนคิดเองเพราะวันนั้นมันคือบรรยากาศของ
ของการปฏิวัติ ต้องการความสงบ ถ้าให้รณรงค์
เสื้อแดงก็ออกมารณรงค์เสื้อเหลืองก็ออกเสื้อส้มเสื้อเขียวสารพัดสี
ทะเลาะกันอีกไหมครับ เขาถึงไม่ให้รณรงค์
แล้วประชาชนก็คิดเองนะฮะ ผมก็ไปผมก็ไปลงมติของผม
ไม่มีใครมาบอกผมผมก็เห็นว่าคิดของผมเอง
อย่าดูถูกประชาชน ประชามติผ่านมาแล้วก็ต้องยอมรับ
เรียนเข้าใจมันจะเกิดข้อถกเถียงเดิมก็คือสิบหกล้านเสียง
กับการโดนจับตอนที่รณรงค์โหวตโนนะคะ
แต่ทีนี้เรียนเอาเอาจากขมวดคือว่าคุณเลือกเอาประเด็นว่า